ฆ่าข่มขืนเด็กหญิงอายุแปดขวบได้ไหมครับ

ตำรวจสอบปากคำเพื่อนที่เขานั่งดื่มเหล้ากับในแหบ

ก็ไม่พบว่ามีคนไหนนะครับ
ที่จะไปเกี่ยวข้องหรือว่าร่วมกระทำความผิดด้วยนะครับ
ขณะที่ตำรวจก็คุมตัวในแหบ
ไปส่งฝากขังต่อสารแล้วนะครับ

ตำรวจสพปักทงชัยนะครับคุมตัวนายอนุวัฒน์
ผลจะโปะหรือว่าแหบผู้ต้องหาฆ่า
ฆ่าแล้วข่มขืนเด็กหญิงอายุแปดขวบ
ขึ้นรถไปฝากขังต่อสารจังหวัดนครราชศรีมา
โดยระหว่างที่เดินออกมาเนี่ยในแหบก็
ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเพียงคำถามเดียว
โดยผู้สื่อข่าวถามว่าทำคนเดียวไหม

คดีนี้ตำรวจไม่ได้นำตัวในแหบ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผมว่าคุณผู้ชมคงคาดเดาได้ว่าเพราะอะไร
คือตำรวจเองก็ยังกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย

ตำรวจเขาก็ให้จำลองเหตุการณ์ในห้องสอบปากคำนั่นแหละครับ
แทนตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้ว
พยานบุคคลแล้วทั้งหมดหกปาก
โดยเฉพาะเพื่อนที่ร่วมวงดื่มเหล้าด้วยกันก่อนเกิดเหตุ
ไม่พบว่ามีความเชื่อมโยงหรือมีใครมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
โดยตำรวจนะครับรวบรวมหลักฐานอื่นๆเกือบครบถ้วนแล้ว
รอเพียงผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีให้รัดกลุ่ม
แจ้งสี่ข้อหาครับคุณผู้ชมครับกับนายแหบมีข้อหาอะไรบ้าง
พรากผู้เยาว์ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
พาเด็กไปเพื่อการอนาจารย์นะครับและ กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
คัดค้านการประกันตัวครับแล้วก็ส่งสำนวนคดี
ให้อายการท่านพิจารณาแล้วฟ้องศาลภายในสัปดาห์นี้
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่ามีคนไปเจอวิญญาณ
หรือว่าสิ่งลี้ลับของเด็กผู้หญิงนะฮะคนที่เสียชีวิต
คือคนเห็นว่าน้องเดินวนเวียนอยู่ในโรงเรียนที่น้องเรียนก่อน
ปุ้ยคุณผู้ชมฮะในสภาพเนื้อตัวมอมแมมนั่งกอดเข่าแบบนี้ครับ
เราจำลองภาพให้ดูร้องห่มร้องไห้อยู่ในโรงเรียน
ลักษณะเหมือนจะกลับบ้านอยากจะกลับบ้านแต่กลับไม่ได้
คือคนที่เขาเห็นเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาจำได้เป๊ะเลย
ทั้งใบหน้าและลักษณะของน้อง ไม่เพียงแค่นั้น
ความลี้ลับยังไม่หมด

กู้ภัยเขาเจอสิ่งลี้ลับหลังรถกู้ภัย
คันที่ไปรับศพน้องจากโรงพยาบาล
บอกว่าเห็นน้องนั่งอยู่ด้านหลังคุณผู้ชมขนลุก

คือเขาเองขนาดเป็นกู้ภัยผ่านงานแบบนี้เขาบอกว่า

ย่างไปย่างมาสิแบบย่างเหมือนอยากกลับบ้านอย่างนี้นะครับ
เหมือนคิดถึงพ่อแม่แต่มันก็นั่งห้องไห้กอดเขาอยู่เนี่ย

ครับบ่มีคนเชิญกลับบ้านอย่างนี้ครับ
ในภาพนี้คือนักข่าวเรานะฮะกู้ภัยหันหลังอยู่นะครับ
อดีตผู้ใหญ่บ้านเล่าแบบนี้ครับบอกว่าครอบครัวนี้นะคุณผู้ชมฮะ
ครอบครัวของเด็กอายุแปดขวบยากจนมากครับ
คือไอ้ที่เราบางทีเราอ่านข่าวเราก็ เราก็ให้คำแนะนำ ตามแบบที่มันควรจะเป็นนะนะ
เช่นที่เราบอกว่าอย่าทิ้งลูกนะอย่าปล่อยลูกอยู่คนเดียว
อย่าฝากลูกไว้กับคนแปลกหน้าคือบางทีบางครอบครัว
อย่างครอบครัวนี้ยากจนครับ ไม่มีบ้านอยู่เป็นของตัวเองซะด้วยซ้ำ
และที่อยู่ทุกวันนี้คือไปอาศัยบ้านญาตินะฮะอยู่
คือญาติเนี่ยเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พ่อกับแม่ของน้องก็เลยไปขออาศัยอยู่ด้วย ครับ
แล้วก็ดูแลญาติที่ คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยเป็นการตอบแทนนะฮะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยอบตเนี่ยเคยเอางบประมาณมาต่อเติมบ้านให้
พ่อกับแม่ของน้องที่เสียชีวิตเขาต้องออกไปหาเงินนอกบ้านทุกวันนะครับ
คุณผู้ชมครับฉะนั้นเนี่ยคือไอ้ที่จะมาอยู่กับเด็ก
เฝ้าเด็กน่ะมันทำไม่ได้ไปรับจ้างขุดมันบ้าง
รับจ้างก่อสร้างบ้างนะครับหลังจากน้องเสียชีวิตนะ
เงินทำศพยังไม่มีเลยคุณผู้ชม ต้องไปกู้ยืมเงินฉุกเฉินของกองทุนหมู่บ้าน
มาจัดงานศพซึ่งชาวบ้านก็รู้สึกสงสาร
มาช่วยกันคนละไม้คนละมือตามกำลังที่พอจะช่วยเหลือได้
และเมื่อวานนี้นะครับย่าของนายแหบเนี่ย
ก็ไปขอขมาศพแทนหลานด้วยนะที่ถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับ
ส่วนพิธีชาปนกิจจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ
ก็ขอให้น้องไปสู่สุขตินะครับ